ท่านสมาชิกสองสามท่านได้กล่าว ถึงเรื่องของการบินล่ำแดนของอากาศยานเครื่องบินของเมียนมา
ซึ่งในเรื่องนี้ก็ผมได้ เรียนชี้แจงกระทู้ถามท่านสมาชิกไปแล้วขออนุญาตเพื่อทำความเข้าใจและที่ถูกต้องขออนุญาตที่เน้นย้ำ อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
ก่อนอื่นต้องเรียนว่ากองทัพอากาศนั้นก็มีระบบที่จะมีการเฝ้าตรวจทางอากาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเรดาร์ของกองทัพอากาศ มีรัศมีในการตรวจจับครอบคลุมไปถึงพื้นที่ในระยะห่างจากชายแดน
เพื่อตรวจจับเครื่องบินนะครับที่ทำการบินใกล้กับชายแดนพร้อมกับได้มีหน่วยบินที่จะเตรียมพร้อมนะครับที่จะปฏิบัติภารกิจรองรับได้ตลอดเวลา
ต่อกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับภาพไปเลยครับเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาที
กองทัพอากาศก็ได้ตรวจพบอากาศยานของเมียนมานะครับซึ่งก็เป็นเครื่องบินรบมิกยี่สิบเก้า
ขณะนั้นได้บินห่างจากชายแดนประเทศไทยประมาณ หนึ่งร้อย ไมล์ทะเลหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ศูนย์ยุทธการอากาศก็ได้ทำการพิสูจน์ทราบ
พิสูจน์ฝ่ายนะแล้วเมื่อทราบฝ่ายแล้วก็ได้มีการเฝ้าติดตามตลอดเวลา
เมื่อถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที เครื่องบินลำดังกล่าวก็ได้เข้าปฏิบัติการในฝั่งประเทศเมียนมานะครับ
ตรงข้ามอำเภอพบพระจังหวัดตราด ซึ่งซึ่งกราบเรียนว่าในการปฏิบัติของเมียนมานั้น
ท่านสมาชิกท่านได้กล่าวว่ามีการล้ำแดน สองร้อยสามสิบ ครั้ง

ก่อนที่เกิดเหตุการณ์นั้น ในเรด้ารับอากาศนั้น
ได้จัดเที่ยวบินของอากาศยานและเครื่องบินเมียนมาได้สามร้อยสิบห้าเที่ยว
ซึ่งไม่ได้มีไม่ได้เคยมีการบินล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทย
ต่อเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที
เครื่องบินลำกล่าวนั้นก็ได้บินล้ำเข้ามา
ในประมาณฝั่งไทยประมาณหนึ่งไมค์ทะเล

ก็ได้ทำการบินแล้วก็ตรวจพบเฮลิคอปเตอร์ดังกล่าวกำลังปฏิบัติ
ภารกิจของเขาในประเทศฝั่งเมียนมานะครับตรงข้ามกับพบพระจังหวัดตาก
ก็ไม่ได้มีการล้ำเส้นเขตแดนเข้ามา ในการปฏิบัติ
ตรงนั้นก็เลยได้ปรับภารกิจเป็นการลาดตระเวนรักษาเขต
เพื่อเป็นการป้องปรามเหตุผิดพลาดการปฏิบัติของอำนาจที่เกิดขึ้น
ต้องเรียนว่าในการปฏิบัติภารกิจกองทัพอากาศตั้งแต่การ ตรวจจับ
ในการสั่งการการเตรียมพร้อมสั่งการนั้น
เป็นไปตามการปฏิบัติตามหลักสากลตามกฎหมาย กฎการใช้กำลังข้อบังคับ
หรือการสั่งการที่เกี่ยวข้องมีกระบวนการการตัดสินใจ
ไม่ได้มีใครที่จะเป็นห่วงอะไรที่จะให้การปฏิบัตินั้น
ไม่ได้เป็นไปตามขั้นตอนไม่ได้เป็นไปตามหลักการหรือกฎการปฏิบัติหรือหลักการสากล
การดำเนินการก็เป็นไปตามการบริการทหารพร้อมกับการบริการทางการทูต
นะครับเป็นไปตามขั้นตอนผู้ประการขออนุญาตกลับเรียนครับ
เรื่องที่สองอีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆ
ในเรื่องนี้ผมขออนุญาตเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งว่า มีท่านสมาชิกท่านได้กล่าวว่า
ก่อนที่จะมีเหตุการณ์นี้ท่านแม่ทัพภาคที่สามได้เดินทางไปประชุมที่สหภาพเมียนมา
ขออนุญาตเรียนว่าในการประชุมกับเมียนมาร์นั้นก็เป็นกลไก
ความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งสี่ประเทศทุกประเทศก็มีเช่นเดียวกัน
มีความร่วมมือในระดับท้องถิ่นระดับภูมิภาคและระดับกองทัพ
เมียนมาร์ก็เช่นเดียวกันก็มีการผลัดกันเป็นเจ้าภาพ
ที่ท่านแม่ทัพภาคที่สามนั่นไปนั้นก็เป็นการประชุมคณะกรรมการ
ชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาซึ่งมีท่านแม่ทัพภาคที่สามเป็นประธานฝ่ายไทย
แล้วก็ผู้บัญชาการ ภูมิภาคทางเมียนมาก็เป็นประธานร่วม
ผัดกันเป็นเจ้าภาพก็เป็นการประชุมกันตามปกติ
การประชุมก็เป็นเรื่องของความร่วมมือกันในการที่จะทำให้
ชายแดนนั้นมีความมั่นคงในเรื่องของยาเสพติด
ในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ชายแดนร่วมกัน
เรื่องของการป้องกันการทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนการหลบหนีเข้าเมือง
เป็นเรื่องของการปฏิบัติการเป็นกลไกความร่วมมือ
ซึ่งเป็นการดำเนินการนั้นตามปกติ
ในประเทศรอบบ้านทั้งสี่ประเทศก็มีกลไกเช่นเดียวกัน
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการทางอากาศของเมียนมาแต่อย่างใด
ขออนุญาตเรื่องที่สองขออนุญาต สั้นๆนิดหนึ่งเรื่องของ
เรื่องของเรื่องเกี่ยวกับการบริการข่าวสาร
เรื่องการข่าวสารนั้นผมก็ได้ตอบในในท่านสมาชิกหลายครั้งว่า
ต้องเรียนว่ากระทรวงกลาโหมเองก็ไม่ได้มีนโยบาย
ไปดำเนินการที่จะไปต่อบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใด
การดำเนินการก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า

ในส่วนของกองทัพเองในส่วนกระทรวงกลาโหมเอง
ก็ได้มีการต่อต้านศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมของกระทรวงกลาโหม
ทำหน้าที่เป็นหน่วยที่ประสานงานที่จะชี้แจงข้อมูล
ข้อเท็จจริงแล้วก็ตอบโต้ป้องกันข่าวปลอม
เพื่อไม่ให้มีผลกระทบทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจ

เรื่องของความไม่มั่นคงก็ตามเรื่องของการที่จะทำให้เข้าใจผิด
แล้วก็ไปเกิดผลกระทบในวงกว้างมากขึ้น
ขออนุญาตเรียนว่าในส่วนของเรื่องของ สปายแวร์นะครับที่ท่านได้ได้อภิปราย
ที่ท่านได้กล่าวก็เป็นเรื่องของการแจ้งเตือน
นะครับหลังจากที่ทางบริษัทก็ได้ตรวจพบการติดตั้งสไปแวร์เข้าไปในโทรศัพท์
ที่ผลิตโดยบริษัทของตนเอง ก็ทำให้เกิดความไม่ปลอดภัย
แล้วก็ได้มีส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลนั้นแจ้งมายังหน่วยงานต่างๆ
เพื่อให้มีการปรับปรุงปฏิบัติการป้องกัน
ก็ไม่ได้ส่งเฉพาะให้กับในประเทศไทยเท่านั้นตามที่ท่านได้กลับเรียน
ให้ที่ประชุมได้ทราบนั้น มีการส่งไปใน สี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก
ก็เรียนว่าเมื่อบริษัทก็ตรวจพบก็เป็นการแจ้งเตือน
ว่าให้มีระบบการป้องกัน
ในส่วนของ รัฐบาลนั้นขอขอเรียนยืนยันว่า
ไม่ได้มีนโยบายนะครับที่จะไปใช้สปายแวร์อะไรที่จะไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้ใด
ไม่มีนโยบายไม่มีเคยกำหนดที่จะใช้สปายแวร์หรือจะ

เชิญท่านรัฐมนตรีอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ครับ ท่านรัฐมนตรีอาคม ขอชี้แจงครับ
ท่านประธานเห็นผมไหมครับท่านประธานครับผมวิจารณ์ครับ
ท่านมีอะไรไหมครับท่านประธาน ท่านประธานครับเมื่อสักครู่เอ่อ
ท่านรัฐมนตรีช่วยชัยชาญช้างมงคลได้ กรุณาตอบคำถามนะครับที่
จะเรียกว่าตอบคำถามเรียกว่าชี้แจงนะฮะสิ่งที่ผมได้อภิปรายไปแล้วก็
จริงๆแล้วท่าน พูดได้คลาดเคลื่อนนะครับท่านประธานแล้ว
ผมคิดว่าผมขออนุญาตที่จะใช้สิทธิพาดพิงและท่านประธานจะกรุณา
ผม ผมผมคิดว่า แป๊บเดียวครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ
พาดพิงเนี่ยต้องเกิดความเสียหายนะครับ เสียหายครับท่านประธาน
บายได้ เรื่องการเรื่องการที่รัฐมนตรีชี้แจงกับที่ท่าน
อภิปรายรัฐมนตรีอาจจะไม่ตรงกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในสภาแห่งนี้นะครับ
ไม่ใช่ว่าต้องให้ลำตีตอบให้ตรงกับที่ท่านต้องการแล้วถึงถึงจะว่าจะ ไม่ได้
ไม่ได้ครับท่านประธานเมื่อสักครู่ท่านมนตรีเนี่ยได้พูดคลาดเคลื่อนจากสิ่งที่ผมอภิปรายนะครับ
เชิญเชิญครับเอาเอาสั้นนะ ได้ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
จริงแล้วผมก็ รู้สึกเกรงใจท่านประธานนะครับ
แต่ว่าขอบพระคุณท่านประธานจริงๆฮะแล้วก็ ต้องบอกว่ารู้สึกเป็นห่วงทางท่าน
ชัยชาญช้ำมงคลจริงๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยนะครับ
ตัวพลเอกประยุทธ์ที่ผมอภิปรายถึงเนี่ยก็กลับบ้านไปแล้วนะครับ
ก็เรียกว่าทิ้งเผือกร้อนไว้ท่านตอบนะครับเพราะจริงจริงแล้วเนี่ยเอ่อ
สปายแวร์ก็เป็นกรณีที่ประชาชนสนใจมากนะครับ
แล้วก็รอที่จะฟังคำตอบจากท่านนายกแต่สุดท้ายก็มาเป็นท่านรัฐมนตรีช่วย
นิดเดียวครับเมื่อสักครู่นะครับท่านรัฐมนตรี ได้กรุณา
พูดถึงว่าอีเมลนะครับที่ผมอภิปรายว่าอีเมลเนี่ย
ส่งมาให้ประเทศไทยเท่านั้นอาจจะคลาดเคลื่อนไปนิดหนึ่งครับท่าน
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอีเมลเนี่ยส่งไปทั่วโลกนะครับ
และประเทศไทยก็ได้รับแล้วก็ยืนยันนะครับว่า
ไม่ได้มีนโยบายที่จะใช้สอดแนมประชาชนนะครับแต่ก็คงเป็นเรื่องตลกนะครับ
ก็ไม่เป็นไรครับถ้าผมถือว่าถ้าการชี้แจง
ไม่ได้สามารถทำให้ประชาชนยอมรับได้ก็เป็นไกลครับว่า
แล้วก็เราคงจะต้องดำเนินการต่อไปครับทางกฎหมาย

ท่านลำตีจะชี้แจงไหมครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ
สมาชิกผู้ทรงเกียรติครับกับผมพลเอกชัยชาญช้ำคนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ขออนุญาตกลับเรียนว่าในข้อมูลที่ท่านสมาชิกได้ได้ขึ้นภาพว่า
มีการเสนอขายนะครับให้กับประเทศใดนั้น
ออนุญาตข้อมูลตรงเนี้ย เป็นข้อมูลของทาง
ผู้เสนอขายนะครับท่านอย่าเพิ่งเชื่อถือ
ท่านจะต้องไปตรวจสอบก็ยืนยันว่า
รัฐบาลนั้นไม่มีนโยบายที่จะใช้
กระทบต่อสิทธิของบุคคลหรือประชาชนทั่วไป